สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ให้เยอะ สวัสดี ใหม่ โอเค
วันศุกร์ มาเจอกันวันนี้รถเริ่มติด เพราะคนออกต่างจังหวัดกันแล้วใช่ไหม ติดมาก เพราะว่าวันนี้วันศุกร์
แล้วก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์มินว่าบางคนลายาวไปเลย
เพราะว่าสัปดาห์หน้าก็สงกรานนะคะ ใช่ให้คนบ้านไกล
บ้านไกลที่เกินสองร้อยกิโลเนี่ยท่านวันนี้คุณศักดิ์สยามใช่ไหม
บอกว่าเอาละเพื่อแก้การปัญหาการจราจรติดขัดเนี่ย
วันนี้คุณศักดิ์สยามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ
บอกว่าถ้าสมมุติบ้านของคุณเนี่ยเลยสองกิโลสองร้อยกิโล
สองร้อยกิโลก็ออกไปกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวใครใกล้ลงมันทำได้
ก็บขศเขามีการลดราคาสำหรับตัวรถสำหรับคนที่จะเดินทางในช่วงวันที่เจ็ด
ถึงวันที่เก้าลดราคาก็อาจจะเป็นการกระตุ้นอย่างหนึ่ง
คือโอเคใครจะมีการเดินทางโดยใช้รถบขศอย่างนี้
ก็ลดราคาในช่วงนั้นเพื่อให้เดินทางกลับไปก่อนอะไรประมาณนี้ ก็คือตามระยะความใกล้ความ
ใช่เป็นแบบนั้นเพราะว่าจริงเนี่ยมาตรการต่างในช่วงสงกราน
เราก็ต้องมีการเฝ้าระวังแหละเพราะว่าคุณหมอหลายท่านก็มาบอกว่า
เป็นการคาดการณ์ว่าถ้าหลังสงกรานแล้วเราใช้ชีวิตกันแบบปกติ
เราเล่นน้ำเราพบเจอผู้คนกันไปเนี่ยโอกาสติดวันละแสนอะ
มันมีแน่แน่เลยอืมนะคะไปดูตัวเลขสำหรับผู้ติดเชื้อวันนี้
สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รายค่ะในขณะที่ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอยู่ที่
แปดสิบเก้ารายอืมอย่างที่เราบอกไปมีหนึ่งคนอาจารย์หมอเนี่ย
ที่บอกคือในแพทย์อุดมคชินทรท่านเป็นที่ปรึกษาศูนย์สบคเนี่ยค่ะ
ก็เปิดเผยถึงการแพร่ระบาดของโควิดในปัจจุบันท่านบอกว่าพบอัตราเจ็บป่วยรุนแรง
ใส่เครื่องช่วยหายใจเพิ่มขึ้นถึงแปดเท่านะคะนั่นคือสิ่งที่เรากำลังกังวลเพราะว่า
เราไม่อยากให้ตัวเลขสำหรับ คนที่ใส่เครื่องช่วยหายใจเพิ่มขึ้นเนี่ย
อันตรายแล้วรวมไปถึงอัตราการเสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นสามถึงสี่เท่าอะค่ะ
จากตัวเลขที่เราเห็นกันอยู่ส่วนผู้ป่วยที่ไม่มีอาการมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ห้าถึงหกหมื่นคนต่อวันนะคะแล้วก็ยังไม่นับรวมผู้ที่ยังไม่ได้ตรวจหาเชื้อด้วย
คุณหมอบอกแบบนี้เลย ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็อย่างที่บอกไปมีการเรียกประชุมชุดใหญ่อะค่ะ
เพื่อที่จะเน้นย้ำมาตรการต่างเกี่ยวข้องนะคะแบบเคร่งครัดแล้วก็จริงจังในมาตรการด้านสาธารณสุข
ซึ่งก็ไม่ได้มีการห้ามการเดินทางค่ะสามารถที่จะเดินทางกลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่หาญาติพี่น้องอะไรได้
แต่ ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะคะตลอด เว้นระยะห่างให้ได้มากที่สุด
พร้อมกับขอความร่วมมือไม่กอดไม่หอม ส่วนการรวมตัวของคนในครอบครัว
หากเป็นไปได้เนี่ยให้รับประทานอาหารคนละมุมค่ะอย่าพยายามรวมตัวกัน
รวมถึงก่อนการเดินทางขออย่างหนึ่งคืออย่าไปในพื้นที่เสี่ยง
ถ้าเกิดคุณแพลนแล้วว่าคุณจะต้องมีการเดินทางกลับบ้านเนี่ย
ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะคะสำหรับเรื่องของการฉีดวัคซีนสองเข็ม
สามารถป้องกันโรคสายพันธุ์เก่าได้ค่ะแต่ถ้าเกิดมันมีการกลายพันธุ์
อันนี้สามารถป้องกันได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ย
ฉีดวัคซีนเข็มสามกันนะคะเป็นอย่างน้อย
ซึ่งตอนนี้ฉีดได้เพียงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เองก็ถือว่าน้อยมาก
แล้วก็ในกลุ่มเสี่ยงหกศูนย์แปดเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ฉีดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
โดยจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกระบุบอกว่าต้องฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะคะ
เพื่อป้องกันสายพันธุมิครอนบางทีสองเข็มเนี่ยเอาไม่อยู่
ถ้าโอมิครอนอย่างน้อยเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะได้สูงขึ้นนิดนึง
แล้วก็ข้อมูลของทางองค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกาก็มีการประกาศออกมาแบบ
ต้องฉีดวัคซีนเข็มที่สี่ค่ะ อันนี้ประกาศออกมาเลยเพื่อป้องกันสายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์อืม
ค่ะ ตอนนี้เมืองนอกบอกเลยว่าอนุมัติ second boosterอืมนะ
หรือว่าบูสเตอร์ช็อตที่สองก็คือเข็มที่สี่เรียบร้อยแล้ว
เพราะตอนนี้มันอัพเกรดอัพเลเวลขึ้นเรื่อยนะคะ
โอมิครอนหนึ่งโอมิครอนสองเอสอีมาอีกงงไปหมด มีอีกหลายหลาย
ไอ้การกลายพันธุ์จริงเนี่ย สรุปแล้วที่เราเข้าใจ
อันนี้ตัวเองเข้าใจเองเพราะเพื่อนบอกไอ้การกลายพันธุ์คือมันอ่อนแอลงเนี่ย
ไอ้ความเชื่อนี้เราเองเชื่อได้อยู่ไหม คือจริงคุณหมอน่ะเขามีการเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้ว
มันก็เหมือนกับไข้หวัดใหญ่ สมัยก่อนก่อนที่มันมีแบบไข้หวัดนกไข้หวัดใหญ่อะไรก็แล้ว
แต่เมื่อมันมีการระบาดเพิ่มมากขึ้นเนี่ยจำนวนความรุนแรงของเชื้อมันจะน้อยลง
เพราะมันพยายามที่จะแบบรีบพัฒนาตัวเองแล้วก็จะต้องแบบกระจายเชื้อให้รวดเร็วมากขึ้นอะไรอย่างนี้
มันก็จะรุนแรงน้อยลงนี่ตามสถิติก่อนหน้านี้ซ้ำไวรัสที่มาใช่ถูกต้องเป็นแบบนั้น
แต่ล่าสุดคนรอบข้างมิ้นที่ติดหลุนน้องรุ่นพี่ช่วงประมาณสักเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อาการหนักทุกรายเลยนะคะคือหนักในที่นี้ยังไม่ถึงขั้นลงปอด
คือหนักแบบไข้ขึ้นสม
กินแบบไม่ได้กลิ่นไม่ได้ลดกินอะไรไม่ได้แบบอ่อนเพลียไปหมดเลย
พี่ถามเด็กที่ทุกคนใช่ทุกคนบอกอาการหนักอะสองวันอืม
อยู่ดีมันก็หายไปเลยถูกป่ะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้อาการหนักสองสามวัน
คือเขาบอกคุณลองคิดดูว่าถ้าอยากจะรู้ว่ามันหนักไง
หนักเหมือนตอนฉีดวัคซีนแรกแรกอะ ก็อย่างที่เราเห็นน้องที่แข่งเทควันโดค่ะ
ค่ะ ก็ติดโควิดแล้วเขาก็บอกเลยบอกว่าเนี่ย คือไหนบอกอาการไม่หนักไง
คือเขากลับมาถึงปุ๊บปรากฏว่าเสียงแหบเสียงแห้งหายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก ใช่อะไรประมาณอย่างนั้นดังนั้นต้องระวัง
เป็นไข้อะสองคืน มันจะแสบคอไอ้ตัวนี้โอมิครอนเนี่ยมันแปลก มันจะแสบคอขึ้นมา
อืม คุณหมอเขาแนะนำว่าอย่าเชื่อข้อมูลเก่าเนี่ยนะคะ มันจะแสบคอ อืม
ขอให้ไปฉีดเข็มกระตุ้นใครบอกว่าสองเข็มพอ

แล้วก็อัตราการป่วยหนักรุนแรงของโรคนะคะ
คุณหมอบอกว่าลดอาการภายหลังจากโควิดให้ได้ด้วยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ

เขามีการฉีดวัคซีนเข็มที่ห้ากันแล้วค่ะ
เพื่อที่จะลดการแพร่ระบาดแล้วการติดเชื้อได้เป็นอย่างดีด้วย
พร้อมกับทำความเข้าใจว่าการปล่อยให้ติดเชื้อตามธรรมชาติเนี่ย
ปล่อยให้ติดเชื้อธรรมชาติเพื่อให้เกิดภูมิ ค่ะ

ฉันปล่อยให้ติดไปเลยเพราะว่าเฮ้ยภูมิมันขึ้น
ที่มันจะได้เป็นเหมือนกับว่าภูมิคุ้มกันหมู่
ก็เราเรียกไม่ได้หรอกคือในที่สุดไม่ต้องไปเรียกร้องให้มันติดหรอก
พอในที่สุดฉันยังเชื่อทฤษฎีของหมอคนหนึ่งอยู่นะ

แต่เราจะไปเรียกร้องให้มันติดทำไมเพราะเราจะไปรู้ได้ไงว่า
ในร่างกายของเรามันมีโรคอะไรอยู่
ถูกต้องป่ะไอ้การไปตรวจโรคตรวจเลือดอะ
ก็พี่ถึงบอกว่าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกดูคนที่เขาเป็นมะเร็งกันตายกันอะ

ป่ะเดี๋ยวนี้มะเร็งไม่ได้เลือกเฉพาะคนแก่นะ

นับวัน ทุกวันนี้ มะเร็งมันไม่ได้เลือก เฉพาะคนแก่นะ อายุน้อย ลง
มะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนที่ไปเจอแล้วตายคือ
เจอระยะสามระยะสี่เราไปงานศพสิบงานไปเป็นมะเร็งแล้วแปด
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเราเลือกที่จะไปติดเลยอะ
ถามว่าไอ้การคำว่าตรวจสุขภาพของเราที่แบบไปตรวจเลือด

เขาบอกว่ากว่าจะเจอโรคภัยไข้เจ็บจริงมันจะต้องส่องกล้องส่องเกิ้งเอ็ม

เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกติดไปเลยเราพูดเสมอว่า

คุณจะรู้ได้ไงว่าคุณในร่างกายของคุณเนี่ยภูมิหนึ่ง

ใช่แล้วยิ่งแบบกลุ่มคนที่เป็นแบบ
โอกาสเสี่ยงอย่างหกศูนย์แปดคนสูงอายุเด็กเล็กๆหรือว่าคนท้องอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นต้องระมัดระวังเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าโรคมันจะไปเกิดผลอะไร
กับร่างกายของคุณแต่ละคนเอฟเฟคมันไม่เหมือนกัน ใช่บางคนติดบางคนเป็นหนักบางคนไม่หนักบางคนมีลองโควิดบางคนไม่มี
คืออันนี้มันแล้วแต่บุคคลจริง
ที่เราบอกไปวันนี้แปดเมษายนมีการประชุมสอบคอชุดใหญ่ค่ะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินท่านก็มีการบอกว่าเห็นชอบ
ในหลักเกณฑ์ที่ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน

เขาบอกว่าให้มีการปรับมาตรการสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าราชนาจักรไทยสามระบบนะคะ
แต่ว่ามันก็จะต้องไปพิจารณาตัวเลขของผู้ติดเชื้อในประเทศของเราเนี่ยค่ะ

แล้วก็พิจารณาตัวเลขผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศด้วย
ภายหลังจากที่เรามีการปรับมาตรการเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
ก็สามารถที่จะตัดสินใจการผ่อนคลายในระยะที่สอง
ซึ่งก็จะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม
โดยจะมีการพิจารณาอีกครั้งในการประชุมสอบคอครั้งต่อไป
ส่วนในเรื่องของการเล่นน้ำสงครานที่เรารออยู่

อะไรอย่างนี้สืบสารประเพณีแบบนี้พอนะคะสำหรับปีนี้
ค่ะ หน้ากากจะได้ไม่เปียกค่ะ

ค่ะเล่นแบบเบาเนอะ
เพื่อตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยทุกคน

ที่เห็นแล้วรู้สึกว่ามันก็สลดหดหูมากทีเดียวเนาะ

สิบสี่ใช่คือคดีนี้เขาบอกว่าทั้งช็อกทั้งสะเทือนขวัญ
แล้วคนก็คือสาบแช่งทั้งบ้านทั้งเมือง

ผู้หญิงอายุแค่สิบสี่ผู้ชายอายุแค่สิบ

กิดกันเรื่องความรักเพราะแม่มองว่ายังเด็กอยู่
ไม่อยากให้มีความรักอยากให้เรียนหนังสืออะไรใดก่อน

คือสองคนนี้แอบคบกันมาได้ประมาณสักปีหนึ่งแล้ว
แต่ว่าที่บ้านทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายไม่รู้
โดยฝั่งฝ่ายหญิงเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยว่าคบกันมานานแล้ว
มารู้ก็ตอนที่น้องผู้หญิงหนีออกจากบ้าน

แล้วพี่ชายเป็นคนไปตามกลับมา
พอพี่ชายตามกลับมาปุ๊บพี่ยึดโทรศัพท์เลย

โทรศัพท์เสร็จปุ๊บพี่บอกไม่รู้เหมือนกันว่าน้องไปเอาช่องทางไหน

นัดแนะบอกว่าให้มาฆ่าแม่
แล้วก็ฆ่าพี่ชายที่ขัดขวางความรักของเรา
สุดท้ายฝ่ายชายมาจริง
มาตอนประมาณสามทุ่มเกือบจะครึ่ง
เข้ามาถึงเนี่ยพี่ชัยเล่าแบบนี้ค่ะ

แม่นอนอยู่ในห้องกำลังนอนอยู่เลย
ได้ยินเสียงแม่ตะโกนร้องช่วยด้วยช่วยด้วย

น้องสาวอะดันประตูอยู่ข้างนอก

เขาก็พยายามแบบผลักแต่แรงพี่ชายยังไงก็เยอะกว่า
ผลักจนน้องเนี่ยกระเด็นออกจากประตูไป

แม่ภาพที่เขาเห็นคือแม่เขาเนี่ย
กำลังถูกแฟนของน้องสาวเอามีดจ้วงแทง

น้องสาวมากันเอาไว้ไม่ให้เข้าไปช่วย
แล้วเขาบอกว่าพอแฟนนุ่มหันมาเห็นว่าเขาออกมา

แทงไหล่แทงหัวแทงหน้าจนเขาต้องวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือ

แม่อายุห้าสิบสามปีแม่โดนแทงเจ็ดแผลถ้วน
แก้มซ้ายสองแก้มขวาหนึ่งท้ายทอยหนึ่ง
แล้วก็ที่คอด้านหน้าเนี่ยสามแผล
ก็คือกระหน่ำแทงรัวเลยคือแม่เลือดที่เห็นนั่นนะคะ
ก็คือแม่นอนจมกองเลือดตายตรงนั้นเลยจริง
กู้ภัยมาถึงปั๊มหัวใจยังไงก็ไม่ขึ้น
ส่วนตัวพี่ชายเองเจ็บเหมือนกันนะคะโดนแทงเข้าที่คอที่ไหล่ที่หน้า
หลายแผลเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ
ต้องวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้พอเขาก่อเหตุเสร็จแล้วอะค่ะ
ไม่หนีนะคะทั้งสองคนเลยรอรอตำรวจมาจับ
มีเสียงตอนที่ตำรวจคุยกับคุยกับน้องผู้หญิงไหมคะเรามีไหมคะ
คือตำรวจก็คุยกับน้องคือด้วยความที่น้องยังเด็กก็ถามว่า
คือเขาบอกว่าเขาเป็นคนวางแผนทั้งหมดเอง
ตำรวจถามว่าหนูหนูเป็นคนวางแผนทั้งหมดจริงเหรอลูก
ใช่ค่ะ หนูวางแผนฆ่าแม่แท้ๆของหนูเนี่ยนะ ใช่ค่ะ
แฟนไม่เกี่ยวเลยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยหนูหนูเป็นคนวางแผนทั้งหมด พูดแบบนี้เลยใช่
แล้วตำรวจก็ถามว่า หนูทำทำไมนั่นแม่หนูนะทำไมทำไมหนูถึงทำแบบนั้น
ก็หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะค่ะก็มันก็ทำอะไรไม่ได้
และยิ่งเวลาที่หนูมีอาการทางจิตจิตตกด้วยหนูก็ควบคุมไม่ได้หนูก็หนูก็ทำอะค่ะ
แล้วเขาบอกว่าถ้าจะให้สำนึกผิดตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วไหมอะคะก็แม่หนูก็ตาย ไปแล้ว แม่ตาย ไปแล้ว คือนิ่ง เฉย มาก อ่านั่นคือสิ่งที่น้องให้สัมภาษณ์เป็นแบบนั้นคือทาง เฟซบุ๊ก คนข่าวต้นประการเขามีการรายงานนะคะบอกว่าถ้าเป็นน้องผู้หญิงเนี่ยเขามีการบอกว่าสาเหตุที่เขาลงมือทำก็มาจากความโกรธแค้นแม่ที่ดุด่าตนตั้งแต่เล็กจนโตบางครั้งเนี่ยต้องการกำลังใจแต่กลับได้คำซ้ำเติมจนกลายเป็นคนเก็บกดเมื่อแค้นสะสมจึงตัดสินใจลงมือทำส่วนเด็กผู้ชายวัยสิบหกปีมือแทงเนี่ยค่ะเขาเปิดเผยเรื่องที่เรียกว่าน่าสะพ

เขาบอกว่าความตั้งใจของการลงมือก็คือว่า

โดยเป้าหมายแรกก็คือว่าเริ่มจากพี่ชายก่อน

ปรากฏว่าเจอแม่อยู่อีกห้องนึง
ก็เลยล็อกคอคุณแม่แล้วก็แทงคอ
ส่วนสาเหตุที่ทำเพราะโกรธแค้น
ที่ถูกแม่และพี่ชายกีดกันไม่ให้คบกัน
นี่คือเขาเปิดเผยว่าสาเหตุคือแบบนี้ด้วย
ใช่แล้วตอนที่ตำรวจคุยกับแฟนนุ่มค่ะ

ก็เออทำทำไมอะถามก่อนว่าแทงทำไมก็

เขาเป็นคนเอามีดยื่นให้ผมเอง

ในห้องครัวเขาหยิบมีดมายื่นให้ผม
ผมก็เลยเอาไปแทงใช่คือแบบเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ไปลงมือกระทำการอย่างนี้
ทีนี้เดี๋ยวจริงมีคุยกับพ่อของมือมีดมาแล้วด้วย

ลูกสาววัยสิบสี่วางแผนกับแฟนหนุ่มวัยสิบหก
ฆ่าแม่แท้ของตัวเองแล้วก็จะฆ่าพี่ชายด้วยใช่ไหมคะ

แม่กับพี่ไม่รู้เลยว่าลูกสาวมีแฟน
จนกระทั่งวันที่น้องหนีออกจากบ้านไปอยู่กับฝ่ายชาย

ทีนี้ มีได้คุยให้สัมภาษณ์กับพ่อของฝ่ายชายที่เป็นมือแทง

ไม่มีการมาบอกว่าลูกฉันเป็นคนดีหรืออะไรนะ

รู้เมื่อวันที่ห้าเมษายน
วันที่ฝ่ายหญิงมาที่บ้านนี่แหละ

ลูกมาบอกว่ามีแฟนแล้วรักผู้หญิงมาก

พ่อก็เลยพาลูกไปรับฝ่ายหญิงมา

แม่บอกแม่ไม่ยอมแม่ไม่ได้ตกลงเลย
ไม่อยากให้ลูกแม่มาอยู่บ้านผู้ชายแบบนี้ลูกแม่ยังเด็กอยู่

พ่อก็เลยขอเจรจาบอกพ่อไม่รู้จริงเอางี้ละกัน

พ่อบอกว่าตอนนั้นก็เห็นแล้วล่ะว่าท่าทีของเด็กทั้งสองคนคือซึมมาก
แต่พ่อไม่คิดจริงว่าลูกพ่อจะก่อเหตุขนาดนี้
พ่อก็ได้แต่โทรปลอบใจลูกตอนที่รู้เรื่องแล้วอะค่ะ
ตอนที่ตำรวจมาจับแล้วบอกเออไม่เป็นไรนะลูก

ต้องกลับไปรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำ
พ่อบอกว่าคือลูกก็มีเคยรักษาอาการสมาธิสั้น
แต่ไม่ได้เคยมีภาวะทางจิตแบบอารมณ์รุนแรง
หรือว่าควบคุมไม่ได้อะไรแบบนั้นเลยค่ะ
พ่อบอกว่าเชื่อว่าที่ลูกชายทำไปเป็นเพราะว่ารักฝ่ายหญิงมาก
แล้วที่ลูกชายบอกว่าฝ่ายหญิงเป็นคนวางแผนทั้งหมด
ที่ฝ่ายหญิงเองก็ออกตัวว่าเป็นคนวางแผนทั้งหมดพ่อบอกพ่อไม่เชื่อนะ ของแบบนี้มันต้องวางแผนร่วมกัน
พ่อพูดเองเลยว่าพ่อไม่เชื่อว่าลูกพ่อจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

เนี่ยคือ พ่อก็หัวใจสลายอะค่ะ
อยู่ลูกก็ต้องกลายเป็นฆาตกรในวัยแค่แบบสิบหกปีเท่านั้นเอง
วันตอนที่ตำรวจมาคุมตัวไปอะค่ะ
คือชาวบ้านนี่แบบวิ่งมาลุมประชาธรรมเลยจริงนะ
สนด้วยว่าจะอายุแค่สิบสี่ไม่สนด้วยว่าเป็นผู้หญิง
ฟาดได้ฟาดอะค่ะคือเนี่ยตำรวจต้องเอาผ้าคลุมทั้งแบบห่อมันทั้งตัว
แล้วก็พยายามคุ้มกันแต่เขาก็กรูนเข้ามาตีกรูนเข้ามาต่อยหัวทุบหัว
แล้วคือตะโกนสาบแช่งมีหลานของผู้ตายซึ่งจริงจริงก็มีศักดิ์เป็นน้าของ
ของน้องคนนี้เขาก็บอกว่าแบบผู้ชายด้วยนะ
วิ่งเข้ามาจะตีเลยอะตำรวจพยายามเฮ้ยอย่าเพิ่งไปทำน้องเขาอย่าไปทำ
น้องเขาน้องเขาเป็นผู้หญิงเขาพูดเลยแล้วมันมาทำป้าผมได้ยังไงอะ
มันเป็นคนยื่นมีดอะทำไมมันทำได้อะคือเขาโกรธมาก
ตอนนี้ครอบครัวเขาไม่มีใครอยากคุยกับน้องเลยเนี่ยค่ะ

เพราะทุกคนคือทุกคนโกรธมากอะ
ไม่ก็มาฆ่าในบ้านเลยอะ

เอาจริงนะอ่านข่าวนี้แล้วอึดอัดมากเลยนะ

แล้วความรักเกิดขึ้นออนไลน์ใช่ไหมลูก

เขาเรียนโรงเรียนเดียวกันแล้วเขาเจอกัน
แต่เอาจริงคือความรักเอาจริงมันก็

ผู้ใหญ่เขาก็จะรับรู้และรับทราบแหละ

มันเป็นแรงขับเคลื่อนให้เขาแบบลงมือกระทำได้

อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเป็นปัญหาที่ต้อง
นักจิตแพทย์นะคะเขาบอกเลยว่าวัยรุ่นเนี่ย
เวลารักก็รักรักเวลาโกรธก็โกรธมาก
แต่ด้วยความที่อารมณ์รุนแรงก็จริงแต่ด้วยวุฒิภาวะเขาอะค่ะ
ความคิดเขามันยังโตไม่ทันมันยังไม่สามารถที่จะหาทางออก
ได้มากกว่าหนึ่งหรือสองทางบางทีอาจจะไปเห็นอะไรมา
เขาก็คิดแค่ว่ามันมีทางนี้ทางเดียวเหมือนที่น้องผู้หญิงพูด
ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วฝ่ายชายก็บอกว่าผมอยากให้มันจบอะ
ก็อยากให้เรื่องมันจบก็ตายให้ตายมันจะได้จบ
แล้วเราจะได้อยู่ด้วยกัน แต่สิ่งที่ทำมันไม่ได้ทำให้คุณได้อยู่ด้วยกันไง
เอาจริงสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันคุณก็ต้องแยกจากกันอยู่ดี
เขาบอกว่าออกจากคุกมาเขาจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ
อนาคตเป็นเรื่องที่พูดไม่ได้อยู่แล้ว คนนี้มันจะได้กี่ปี
นั่นไงแต่ว่าคือน้องยังเด็กเห็นเขาบอกว่าอย่างน้องฝ่ายหญิงอะ
น้องอายุสิบสี่น้องยังเป็นผู้เยาว์อันนี้อาจจะไม่ต้องรับโทษทางกฎหมายด้วยซ้ำ

แต่เดี๋ยวเรื่องการวางแผนเนี่ยตำรวจเขาต้องไปสืบสวนให้ดีก่อนว่า
มันมีการวางแผนจริงจังเป็นขั้นตอนมากน้อยแค่ไหน
แล้วต้องดูว่าเขาจะให้รับโทษโทษของเด็กหรือว่าโทษของผู้ใหญ่
มีบางเคสเหมือนกันที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาสอบสวนดูแล้วรู้สึกว่า
คุณมีความคิดความอ่านความเข้าใจวุฒิภาวะเพียงพอแล้วรู้ว่า
สิ่งที่คุณทำมันผิดเนี่ยก็อาจจะโดนโทษแบบผู้ใหญ่ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอทางตำรวจว่าเขาจะ
เขาจะยังไงแต่เหตุการณ์อย่างนี้เมืองนอกมีเยอะมากนะคะ
เมืองนอกทำอย่างเงี้เยอะมาก ช่วงนึงที่แบบว่าน่า

ข้างแบบนิ่งเฉยมากมากอันนี้เขาเลยบอกว่าจริงแล้วอะ

คือต้องใช้การคุยแบบให้มากที่สุดเลย
อะว่ากันไปเป็นอันเป็นการอ่านข่าวที่อึดอัดมาก

มันก็เริ่มเป็นแบบนี้แล้วไง ใช่

ถ้าสมมุติจะเชื่อตามมูเตรลูหรือไม่มูเตรลูอะ
วันนี้มันจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ ดวงดาวย้ายด้วย

เราไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมาเล่าเรื่องไหว้กันเยอะอะ
ป่ะหนึ่งโควิดก็ยังไม่ควรไหว้อะไรเยอะ

เพราะว่าส่วนใหญ่โควิดระบาด

เออแต่วันนี้เขาสักประมาณสักหกสี่โมง

กับสิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที

เอาจริงแล้วเขาบอกว่าในขณะเดียวกัน
มีดาวบางดวงที่บอกย้ายแล้วดี
บางคนก็บอกสี่สี่ราศีที่จะต้องดีก็มีอยู่
แล้วก็จะมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็ต้องมีอยู่เหมือนกัน
ซึ่งเขาบอกราศีที่จะดวงดีเนี่ยนะฮะต้อนรับจริงคือราศีมีน
ราศีมีนที่จะดีขึ้นเนี่ยคือกลุ่มงานประจำ
ครูบาอาจารย์นักวิชาการจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ
ความรักคนโสดมีโอกาสพบรักคนที่อายุมากกว่านะ
ถ้าราศีมีนราศีมีนราศีมีนนะฮะแล้วก็มีโอกาสพัฒนา
เป็นคู่กันในอนาคตเนาะอีกอันหนึ่งที่เขาบอก
เมื่อไหร่จะดีเมื่อไหร่จะดีเนี่ยที่คนก็ถามกันเยอะเหลือเกิน
คือราศีกัน ราศีกันจริงเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าคุณทำเกี่ยวกับงานราชการทหารตำรวจโดดเด่นเพศตรงข้าม
อายุมากกว่าจะนำโชคมาให้ธุรกิจส่งออก
อันนี้หมอดูแต่ละคนก็จะพูดกันไปนะฮะ
ธุรกิจส่งออกนำเข้าเนี่ยเอกสารเจรจาสัญญา
คดีความมีการตกลงจะสำเร็จด้วยดีแบบว่า
ถ้ามีโอกาสทำบุญทำกุศลได้เยอะเยอะเนาะ
อีกอันหนึ่งคือราศีที่เขาบอกว่าจะดีขึ้นจริงเนี่ย
ก็คือราศีกันป่ะ มีพิจิก มีพิจิกด้วยนะ
พฤกษบเนี่ยคุณดีแน่นอนอยู่แล้วพฤกษบเนี่ยคือดีแน่นอนอยู่แล้ว
พฤกษบเนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยปีกว่าสองปีก็บอกราศีพฤกษบเนี่ยจะเห็นจะเห็นได้ชัด
เพราะปีกว่าสองปีที่ผ่านมาคุณเจอลาหูอยู่มาสิบแปดเดือน
เมื่อสามสิบ สามสิบมีนาคมลาหูเนี่ยเป็นหมอดูได้แล้วเนี่ยท่องได้แล้ว
เมื่อสามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยลาหูย้าย
จำได้ไหมครับเพราะฉะนั้นราศีพฤกษบปีที่แล้วปีหนึ่งสิบแปดเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ชักเข้าชักเขาเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังหาเงินไม่ทัน
มีปัญหาระหองระแหงจะเลิกกับแฟนอะไรสักอย่างอะมัวเมา
เพราะฉะนั้นบอกราศีที่จะเห็นชัดคือราศีพฤกษบเนี่ยจะดีขึ้นมาแน่นอน
แต่นี่บอกโชคเข้าข้างรับทรัพย์แบบคาดไม่คาดฝันเลยนะคะ
พิจิกคุณลองดูพิจิกจริงเขาบอกสิบแปดเดือนที่ผ่านมาพิจิกเนี่ย
จะแบบว่าโอ้โห จะตั้งตัวยังไงวะจะจะดีก็ไม่ดีจะร้ายก็ไม่ร้าย
คือทุกสิ่งทุกอย่างคือมันอึดอัดเขาบอกหลังจากนี้พิจิกอะ
หลังจากวันที่แปดเป็นต้นไปที่จริงแล้วมันดีขึ้นมาตั้งแต่สามสิบแล้ว

ตุลแต่ลักษณะมิถุน

เธอ เหมือนเธอเหมือนใครรู้ไหม

แขมานี่ต้องตามแม่นะลูกไปมูนะลูก

หลังแขไหว้สวดมนต์เก่งกว่าฉันอีกเธอ
มูเตรูใช่ไหมคะ เออนี่มันมีมิติใหม่การแก้บนนะคะ มูสู้ตายเลยหลังหลังเนี่ย
เมื่อก่อนเราอาจจะเป็นอ๋อโอเคเป็นไข่เป็นผลไม้เป็นหัวหมูเป็นอะไรก็ว่ากันไป

มีภาพไหมเปิดภาพให้ดูหน่อยนี่

คือเป็นคลิปสุดไวรัลเลยตอนนี้
เขามีการโพสต์คลิปบรรยากาศบริเวณสารเทวาลัยพระพิคเนธ

เพราะมีประชาชนผู้มีจิตศรัทธามาเคารพบูชาองค์พระพิคเนธกันอย่างเนื่องแน่น
แต่ที่เป็นจุดสนใจมากไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ
พร้อมกับแสงสีเสียงจัดเต็มในบริเวณเทวาลัยเลยนะคะ
ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลาย
หลายคนบอกว่าเป็นไอเดียสุดบันเจิด
อยากจะไปร่วมสักการะแก้บนด้วยเลย

เสียงเพลงนี่มันฟังดูแปลกหู
หรือจะเป็นการนำเอาบทสวดมามิกเข้ากับดนตรี
ส่วนอีกด้านบอกว่าคนที่ได้ดูคลิปวอนอย่าดราม่า
เพราะว่าตามความเชื่อแล้วองค์พระพิคเนธเป็นเทพที่ชื่นชอบความสนุกสนาน
การแก้บนลักษณะนี้ก็ดูไม่ได้ผิดอะไร
ก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะคะในหลายแบบ
พระพิคเนตได้ถ้าสมมุติเอาจริงนะ
พระพิคเนตคือเทพที่แบบอะไรก็ได้

คุณไปอินเดียฉันเคยเห็นพระพิคเนธไปทำปางแปลก

อินเดียเขาคิดว่าให้พระพิคเนตเวลาที่คน
คนที่เขาบูชาพิคเนตจริงที่ได้สำเร็จคืออะไรรู้ไหม

เมื่อกี้ที่ดาวย้ายอีกหนึ่งราศีที่ดีที่สุดคือราศีมีนนะฮะ
ราศีมีนเขาบอกว่าคุณเคยดูเถอะราศีมีน
วันนี้จุดเปลี่ยนของชีวิตคุณก็จะเกิดขึ้น
แล้วก็สิบแปดเดือนหลังจากนี้เพราะว่าลาหูเนี่ยเขาจะอยู่สิบแปดเดือน
ตัวนี้เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเขาบอกราศีมีนเนี่ย
ชีวิตคุณจะดีที่สุดในรอบสิบสองปีเลย

ราศีมีนถ้าใครราศีมีนเขาบอกชีวิตคุณหลังจากเนี้ย
จะดีที่สุดในรอบสิบสองปีเลย
แล้วก็ทั้งห้าราศีไม่ว่าจะเป็นราศีมีน
ถ้าจะเอาจริงราศีมีนคือท่านที่เกิดสิบห้ามีนาคมถึงสิบสามเมษายน
ราศีกันคือสิบเจ็ดกันยายนถึงสิบเจ็ดตุลาคม
ราศีกุมก็คือสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสี่มีนาคม
แล้วก็ราศีพฤกษบสิบห้าพฤษภาคมถึงสิบสี่มิถุนายน

ซึ่งมันจะมีผลเกี่ยวกับการย้ายครั้งนี้

ราศีมีนเนี่ยจำไว้เลยว่าเห็งที่สุดในรอบสิบสองปี

ดูปุ๊กโกะสิมันรับงานไหมล่ะน่ะ
ไอ้ปุ๊กโกะรับโดนว่าจะไปอเมริกาจะไปดูนะไป

วันละสี่งานนะ นางวิ่งอะเหมือนแม่แหละ โอ้โห

ฉันรับเยอะไหมฮะ พี่ทำแต่งานประจำไหมวะ
แล้วก็ไม่ได้วิ่งแบบรายการนู้นรายการนี้ก็เป็นรายการที่เป็นพิธีกรเอง
เดียวคือทำงานประจำอย่างเดียวเลยอะ
ผู้กวดเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวนางแต่นางเขาจะแบบเขาบอกว่าลองดูราศีมีน
คุณจำเอาไว้เลยว่าถ้าสมมุติเขาบอกว่าดีที่สุดเนี่ย
ช่วงนี้อยากคิดคิดอะไรใหม่อะไรอย่างนี้คิดทำไปเลย
ถ้าดาวย้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเคล็ดลับถ้าสมมุติดาว
ถ้ามันจะเสริมตัวเราจริงอะนะ
โอเค อีกหนึ่งข่าวค่ะอันนี้น่ากลัวอีกอันหนึ่ง
โดนหลอกไปทำเว็บพนันเว้ยค่ะคืออันเนี้ย
จริงมันก็เครือเครือเดียวกันกับพวก

เขาก็พยายามหางานทีเนี้ยตอนนี้มันมีงานเขาประกาศออกมาแถวชายแดนกัมพูชาเนี่ยค่ะบอกว่าอุ้ยงานรายได้ดีเดือนนึงได้หกหมื่นอุ้ยถามว่าใครไม่ไปอะเขาก็อยากไปกันมีสามีภรรยาคู่นึงเขาบอกว่าเนี่ย
ให้ไปได้เดือนละหกหมื่นเขาก็สนใจก็ไปกัน
มีคนไทยสองร้อยกว่าคนได้มั้งคะที่โดนหลอก
ไปถึงเสร็จปุ๊บปรากฏมีกฎเหล็ก
พอเข้าไปถึงปุ๊บโดนขังแล้วมีกฎเหล็กเลยบอกว่า

ให้ทำยอดเดือนหนึ่งคุณต้องได้สองล้าน
ไม่รู้แหละว่าทำยังไงเดือนนึงคุณต้องทำยอดให้ได้สองล้าน
ถ้าคุณทำไม่ได้ โดนตีโดนเขี้ยนโดนช็อตไฟฟ้า
ถ้าคุณปฏิเสธอุ้มหายไปเลยจ้ะ
อุ้มหายไปแล้วไม่ได้กลับมาอีกเลย
ซึ่งพอตอนเขาไปถึงเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องมาเจออะไรแบบนี้
แล้วคือโดนขังแบบล็อกเอาไว้เลยค่ะ
ไปถึงปุ๊บโดนยึดมือถือก่อนอันดับแรก

แล้วก็ต้องมานั่งทำงานงงงงอืม
โชคดีตรงที่ว่าพอมันเป็นการแอดมินเนี่ย
มันออนไลน์ปุ๊บเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันเชื่อมถึงทุกที่
เขาก็อาศัยอินเทอร์เน็ตตรงนั้นนะคะเชื่อมอินเทอร์เน็ต

อันนี้เป็นตำรวจชุดของบิ๊กโจ๊กอะค่ะ
เป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือคนไทยกลับมาได้เนี่ย
สองร้อยกว่าคนนะคะ เยอะมากเขาบอกว่า โอ้โห
ตอนนี้ที่โดนกันหนักเลยก็คือ
เป็นชายแดนกัมพูชาชายแดนเมียนมาร์เนี่ยค่ะ
สองจุดนี้เลยซึ่งในหน้าคนจีนเนี่ย
จะมีคนไทยที่เป็นล่ามเป็นตัวกลาง
พาข้ามไปผ่านทางอำเภอพบพระ
ค่าใช้จ่ายระหว่างทางในหน้าจัดการให้หมดทุกอย่าง

เงินไม่ได้นะคะเพราะคุณทำยอดไม่ถึง
เจ็บตัวด้วยโดนซ้อมโดนเขี้ยนโดนตีโดน

แล้วต้องจ่ายค่าไถ่ถ้าคุณจะออกมา

ถ้าคุณจะออกมาใช่ค่ะ

ก็ตั้งใจไปทำงานเงินเดือนยังไม่ได้เลย
แต่บอกอยากกลับประเทศก็ให้มาดิสามหมื่น

ยอดไม่ถึงก็ตีเอาเขี้ยนเอาแบบนี้ค่ะ

อยู่ในกรงแบบว่าเหมือนเป็นห้อง
เป็นห้อง เนี่ยเป็นอย่างเงี้โกดังอย่างเงี้ยค่ะ

เหมือนร้านขายของอะค่ะที่มันเลื่อนกึก

ตอนที่ตกลงไปทำเนี่ยเดินทางสะดวกมากนะ

ใช่แท็กซี่มารับถึงหน้าบ้าน
แล้วขับตรงยาวไปเลยไปส่งชายแดน
แล้วก็มีคนพาข้ามเส้นทางธรรมชาติ

สภาพเป็นแบบนี้ค่ะและยอดอย่างที่บอก
คือต้องทำยอดจากลูกค้าที่เล่นพนัน
อย่างน้อยเนี่ยหมื่นแปดถึงสองหมื่น

ถ้าหยุดงานโดนหักเงินสองพัน
และถูกขังอาหารเอ่ยน้ำเอยอะไร

ไม่อยากทำต่อแล้วเอามาเลยคนละหมื่นห้า

หมื่นห้า เอาเอาที่ไหนให้อะคะ แล้วให้ไหม

จะเอาเงินที่ไหนให้สุดท้ายก็ต้องพยายาม

ให้แจ้งตำรวจมาช่วยถึงรอดกลับมาได้

มีเคสอย่างนี้เยอะที่สุดที่โดนหลอก
ล่อลวงไปเยอะที่สุดคือชายแดนกัมพูชาค่ะ

คนไทยนะ คนไทยที่เป็นคนทำ เป็นคนทำ
กับคนที่ลงโพสต์อยู่คนนึง

เขาบอกว่าตอบแชทครับมีค่า
ตอบแทนอยู่ประมาณสองหมื่นครับครับแล้วก็ ได้ให้ได้ขอข้อมูลขอขอข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เอาไปให้กับ อีกคนนึงครับ ซึ่งอยู่ฝั่งพม่าแล้วเขาก็โทรติดต่อมาหา เขาก็ถามว่าจะพร้อมไปวันไหนอะไรยังไงแล้วจะออกค่าใช้จ่ายให้ ครับ
แต่พอไปถึงแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะมันเป็นยังไง อ่าพอไปถึงปุ๊บก็เขาจะทำเป็นทอดๆครับ
พอคนที่ชื่อ หญิงเขารับข้อมูลไปปุ๊บเขาก็โทรหาอีกคนนึงผู้ชายแล้วให้ผู้ชายเนี่ยครับเขาจะเป็นคนสั่งการ
คนอยู่ฝั่งไทยเป็นคนขนคนแรงงานข้ามไปฝั่งพม่าครับ ค่ะ นะฮะ
เขาเรียกกันว่าตอนนี้ขอเตือนอีกครั้งไม่รู้พูดมาร้อยครั้งแล้วมั้ง ใช่
แล้ววันนี้รู้ว่างานหายากรู้ว่าเงินหายากทั้งหมดเลยอะ
เราในฐานะที่ตัวเองเป็นคนที่อ่านข่าวอ่านคอมเมนต์อ่านอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่อ่านอยู่มันก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนกัน
รายได้ดีทำงานออนไลน์ทำงานที่ไหนก็ได้ อืม
สักพักหนึ่งเคยมีคนแกล้งที่จะไปติดต่ออย่างเงี้ยแหละ อย่างที่น้องเล่าเลย ค่ะ
ว่าเด็กส่วนใหญ่ที่ไปอะจบปริญญานะ เมื่อก่อนเราจะโดนแต่ว่าโดนหลอกถูกต้องไหม
หรอกแต่อันนี้คือเราสมัครใจจะไปรู้รู้บางคนอย่างที่เมย์ก็เคยเล่ามาบอกพี่มด
บางทีเขารู้นะว่าจะต้องไปทำการพนันออนไลน์ เขา นี่เขารู้อยู่แล้วว่าเขา
มีเหรอห้าหมื่นแสนนึง มันก็ต้องมีอะไรไปแลก
เพื่อจะได้สิ่งนั้นมาอยู่ดีอะ ปั๊บบางคนเนี่ย ถึงบอกว่าเฮ้ย
มันคืออย่างนั้นเลยเออเนอะมันคืออย่างนั้นแต่แค่
ควิดเกมมันคือละครที่ทำออกมาแล้วดูสวย

ไอ้พวกงานออนไลน์อย่างนี้แล้วที่บอกรายได้ดีอะ

เช็คให้ละเอียดโทรไปถามมันมีจริงอะไรจริงไหม

อย่าไปยุ่งเลยจริงสุดท้ายแล้วชีวิตอะค่ะ

เราก็ไม่รู้ว่าจะมีแบบว่าด้วย
ด้วยอำนาจของประเทศไทยเราเจอกับประเทศเพื่อนบ้าน

มันก็หมดอำนาจกับประเทศไทยแล้วถูกต้องป่ะ

ปลอยเป็ดคุณออกจากสะแก้วไปแป๊บนึง
มันก็ข้ามไปแล้วมันไม่ใช่บ้านเราแล้วอะ อืมจริงค่ะอืมเตือนกันไว้นะคะ นะ เอ้าเดี๋ยวช่วงหน้ามางานนี้จุกเจ็บจบเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าเรื่อง อืม
อะกลับมาแองจี้ทำไมหล่อนคึกเนอะ

หล่อนจะกลับต่างจังหวัดเมื่อไหร่นี่

ก็ที่จริงต้องกลับนะเพราะว่าบ้านไกลเกินสองร้อยกิโลเมตร

ไม่รู้ว่าแต่ละคนแต่ละพื้นที่เป็นยังไง

สิบสามถึงสิบหกปีนี้คุณเจอฝนกันแน่นอน จริงจริงตอนนี้

แต่เพราะเห็นว่าปีนี้คนจะกลับเยอะแม่ทางกรม
ตำรวจจราจงจราจรเขาก็โอ้โหเตรียมเก้าเป็นแสนนายดูแลแม่

ใช่อันนี้ก็คือคูณสองคูณสองเลยใช่ไหมปีนี้ใช่ไหม
ที่น้ำท่วมกันแบบโอ้โหเข้าเมืองไหลเข้าบ้านกัน
สุดในหลายรอบปีหิมะก็เจอหนักที่สุดญี่ปุ่นในหิมะหนักมากน้ำท่วมฝั่งยุโรปก็เจอหนักมากพายุตอนนี้อเมริกานี่ถล่มกันยับเยินเลยทางฝั่งตอนใต้ก็ เจอหนักมาก แต่ ประเทศไทย ตั้งแต่เดือนเมษาเราก็จะเจอฝนกันตลอด
ปีนี้เราเจอฝนกันตลอดทั้งปีเลยเอาตรงเลย
ก็ใจเย็นเขาบอกกลับบ้านกลับช่องกันช่วงนี้ฝนบางพื้นที่ก็เริ่มตก
ที่ภาคใต้เองก็น้ำยังท่วมอยู่เลย
เอ้าเรามาดูข่าวข่าวแก้เครียดกันดีกว่า
คันหนึ่งเป็นผู้ชายอีกคันนึงนี่ลูกสาว
สาวประเภทสองดูดูดูดู
เขาเถียง กันใกล้แล้วเขา เถียงเถียงกัน เอายังเอายัง มายัง
มีปากเสียงกันนี่นี่ดูดูดูดูดู
อันนี้นี่สาวสองยังนั่งคล่อมรถอยู่

คือเขามีปากเสียงกันอย่างดุเดือดเลย

เดินมาตบศีรษะสาวประเภทสองเปี้ย

นี่มีการยกเหมือนจะเงื้อหลังมือด้วยนะ

ด่าไม่จบ ด่าไม่จบนี่เดินกลับมารอบสามแล้วนะ

ให้ดูตอนต้นให้ดูตั้งแต่ต้น นาน

คือเรื่องไปตบเขาก่อนด้วยถูกต้องไหมคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวติวานนท์
นี่อุตส่าห์มีมอเตอร์ไซค์คนกลางด้วยนะ

แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ลงมาคือสาวเพศสองเนี่ยนางน่าจะไปเรียนชกมงชกมวยแหละ

ถีบเขาอย่างรุนแรงเลย ตีเขาเนี่ย นี่เมื่อกี้จังหวะ
แล้วนี่เขาลงเลยถอน เลย นี่แล้วดูท่า แล้วสเต็ปขามาแล้วด้วยนะ นี่ไง ดู ตั้งการ์ดด้วย เออ
ฉันว่าคนนี้เรียนมวยหรือเป็นมวยอะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ในที่เกิดเหตุ
บริเวณป้ายรถประจำทางเนี่ยหน้าเต็นท์รถจันทาราตรงติวานนท์นนทบุรีเนี่ย
สอบถามนางสาวที่มาเขาเป็นเจ้าของเต้นรถ
ก็คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หน้าเต็นต์รถถูกต้องไหมล่ะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดวันที่หกเมษายนช่วงบ่าย
ตนนั่งทำงานอยู่ในร้านก็ได้ยินเสียงคนตะโกนด่ากันจึงออกมาดู
ตอนแรกคิดว่าเป็นผู้ชายตะโกนด่าผู้หญิง

เท่าที่ฟังเนี่ยจากบทสนทนาเดาว่า
รถจักรยานของลูกสาวฉันเนี่ยหรือสาวประเภทสองเนี่ย
ขี่รถจี้ท้ายมาจนจะเฉียวอยู่แล้วไงเธอ

ก็เลยเดินไปโบกให้สาวประเภทสองเนี่ย
จอดรถลงก่อนจอดรถจอดรถ
แล้วก็ในระหว่างจอดรถปุ๊บก็มีปากมีเสียงกัน

แต่ผู้ชายคนนั้นไม่ยอมไปครับ

คือนางพูดว่ากูเป็นเพศแม่นะ

คือความเข้าใจสื่อสารมันผิดไป
ก็เลยเดินไปตบสาวประเภทสอง

นางต้องสู้ถึงจะชนะเจินเจินกล่าวไว้
ฝ่ายสาวประเภทสองก็ไม่ยอมเดินลงจากรถปุ๊บ

แล้วในที่สุดคือไม่อยากทะเลาะกับตุ๊ดแล้วก็ขับรถออกไปเลย
กลายเป็นคลิปที่คนพูดถึงกันเยอะมากนะครับวันนี้

เวลาเวลาเรียนมวยก็จะแบบอันนี้ต้องแบบ

ไม่รู้โดนตรงไหนเหมือนกันแต่ยันต่ำอยู่นะเมื่อกี้
อืม ยันออกไปปั๊บเนี่ยก็ต้องตั้งการ์ดเรา

กระเทยนางนางง่ายเป็นนักมวยเก่าหรือเป็นแบบ

พอเขาถอยฟึ๊บแล้วถอยสเต็ปขาลงมาตั้งกาดรอเลยอะ
คุณแม่วันหลังต้องไปเรียนกับแม่บ้างล่ะเผื่อเจอโดนด่า
ไม่ต้องกลัวเราเราออกเพื่อให้หัวใจเราเต้นลูก

แล้วเดี๋ยวคุณแม่ออกเนี่ยมันป้องกันตัวเองได้ไหมเอาจริง

ไม่ไม่ฉันออกเพื่อแบบว่าไม่ไม่ฟุ้ง
ใช่แต่หมายความว่ามันสมมุติถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์คับขันอะไรอย่างเงี้ยแม่ป้องกันตัวเองได้ไหม

นะ วันหลัง ให้พี่หนุ่มลอง วัน เห็นป่ะ เราก็เตะฟาดเลย

ไหนด้วยเนี่ยเธอวิ่งมาแองจี้วิ่งมาแล้วเธอถอยอันนี้ออกสิ

ไม่ต้องโชว์ศักยภาพวันหลังพี่หนุ่มต้องโดนหน่อยนะ

กำลังมาแล้วค่ะพี่ ปีนี้จะถูกหรือแพง
คือจริงเนี่ยต้องดูว่าฝนจะมาขนาดไหนด้วย
ถ้าสมมุติว่าในช่วงที่ทุเรียนออกดอกแล้วฝนมาเยอะเนี่ย
บางทีดอกร่วงหมดกลายเป็นว่าผลผลิตก็อาจจะน้อยอะไรอย่างนี้

เขาก็บางคนกินไม่หมดซื้อไม่ไหว
คืออยากกินแบบ คอ นิดหน่อย
ภูหนึ่งสองภูได้ไหมอะไรแบบอย่างนี้

โค้งวัดป่าสารวันตำบลในเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ลูกค้าก็เลือกซื้อทุเรียนกันอย่างต่อเนื่อง
ขายราคาเริ่มต้นสิบบาท
บาท สามสิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแบบนี้
ทางด้านนายศิวราจำปาทองอายุสี่สิบห้าปี
เจ้าของร้านทุเรียนทองเนี่ยค่ะเขาก็เปิดเผยบอกว่า
รู้จักกับเพื่อนที่ปลูกสวนทุเรียนพันกระดุมทอง

แล้วก็ติดต่อขอเหมาซื้อทุเรียนของเพื่อนเอามาขาย
แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ทุเรียนเพิ่งออกสู่ตลาดใหม่ราคาก็เลยยังสูงมากอยู่นะคะ
เขาก็เลยบอกว่างั้นตัดสินใจเลยแบ่งทุเรียนขายเป็นแพ็คขนาดเล็ก
เริ่มต้นที่แพ็คละสิบบาทแล้วก็ยังมีขายเป็นลูกโดยนะคะ
ก็คือช่างเป็นกิโลขายเลยราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ในขณะเดียวกันนางสาวพัทรกรนามชูวงหนึ่งในลูกค้าที่มาซื้อทุเรียนเนี่ยค่ะ
เขาก็บอกว่าเป็นคนชอบกินทุเรียนมากเลย
พอเห็นว่าที่ร้านนี้ขายทุเรียนราคาเริ่มต้นสิบบาท
ก็เลยอยากจะไปเลือกซื้อเผื่อไปให้ลูกที่บ้านด้วย
ที่สำคัญก็จะนำไปทานเองด้วยนะคะเนื่องจากว่าราคาไม่แพง
แล้วก็ความอร่อยเนี่ยทำให้อดใจไม่ได้จริง
ริง ก็พอดีนะ ฉันชิ้นเล็ก ถูกมากอะ
แล้วบางทีขอแค่ซีกเดียวก็ได้อะไรอย่างนี้
หนักน้ำตาลด้วยนะ อุ้ยแต่ราคาแบบนี้อย่างน้อย
แบบสามภูขึ้นห้างนี่ทะลุไปสามร้อยเด้อ
ทุกวันนี้เหรอ ไม่ถ้าแบบอยู่ในห้าง

แพ็คไว้แบบสองภูสามภูนี่ก็แบบสามร้อย
ยิ่งถ้าเป็นพันธุ์อะไรนะพันธุ์บุรีรำค่ะ

เธอชอบกินทุเรียนเหรอชอบมันชอบมาก
ของเรานี่เนาะที่เราออกไปเนอะ

แล้วอะไรของพิษณุ โลกก็ จะมีอยู่พี่เมย์ได้ ทานยังคะ
พี่จองเขาไว้อยากรู้ว่าราคาเป็นหมื่น

กิโลกรัมละห้าพันพี่เมย์หรือเปล่าหรือหมอนทอง

อตกไงเหมือนกันราคานี้เวลาที่เขาคัดเกรดแบบ

ไม่ฉันเคย ฉันให้ฉันเคยคนไปซื้อทุเรียนฉันเอาไว้ ให้เปลือกนะให้ให้ลูก

เดี๋ยวจะให้ลูกอร่อยอร่อยแล้วแถมให้เยอะ แถมอะไรนะแถมทุเรียน แถมเปลือก ยื่นให้หรือว่าอะไร แถมเปลือก
แน่นอนเราต้องอากาศจะแปรปวนกันเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะหลายคนอย่างที่พี่มดดำบอกไป
เกิดไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วค่ะว่าฝนมาแบบรัวเลย
อย่างที่เมย์บอกเหมือนกันตอนนี้ใต้ฝนยังหนักอยู่
แต่เขาบอกว่าพอช่วงประมาณสักสงกรานเนี่ย

ใต้ฝนจะเริ่มลดลงแต่ไปหนักที่อีสาน
หนักที่ตะวันออกแทนค่ะเขาบอกว่าอะ
ถ้าพยากรฝนสิบวันล่วงหน้าเนี่ยนะคะ
ดูทางภาคใต้ฝนจะตกต่อเนื่องหนักบางที่
อ่าวไทยคลื่นลมแรงสูงประมาณสักหนึ่งถึงสองเมตรค่ะ

ถ้าดูเป็นวันนะคะแปดถึงสิบหกเมษายน

ส่วนตอนบน เจ็ดถึงสิบเอ็ด เมษายน
ก็ยังจะหนาวเย็นในช่วงเช้าอยู่ค่ะ
แต่ว่าช่วงสงกรานเนี่ยสิบสองถึงสิบหกเมษายนนะคะ
ระวังเลยฝนฟ้าขนองมาแน่นอน
โดยเฉพาะตะวันออกกับอีสานนะคะ

เพราะฉะนั้นออกไปเล่นน้ำก็ต้องระมัดระวังกันด้วย

อ่าวไทยก็ยังมีเหมือนกันคือหลายคนไปเที่ยวกันอะ

หน้าแบบมรสุมมาเลย
เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะไม่เห็นแดดเลยพี่ หนูไปมา เออพี่เมย์ไปมาฝนตกด้วยไหมคะ
ฝนก็ตกด้วยพร่ำแต่ไม่ค่อยมีแดดมันจะครึ้ม
จริงเป็นมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วนะ
ฝนตกแบบโอ้โหเศร้า เหมือนกัน ใช่ ใช่จริงๆค่ะจริงๆ ปีนี้ยังไงฝนก็เยอะลานี ญา
แล้วก็เรื่องการเดินทางก็อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการว่า
ใครที่บ้านไกลอะไปก่อนนะแล้วก็กลับก่อนนะ
ส่วนใครที่บ้านใกล้ไปทีหลังนะแล้วก็กลับทีหลังนะ
แต่เขาจะลางานกันยังไงนึกว่าวันหยุดมันมีช่วงเดียวถูกไหม
จะไปก่อนก็ถึงบอกว่ามันไปก่อนไปหลังมันทำกันยังไง
บางทีคือต้องบอกก่อนว่าบางคนเขาวางแผนกันไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่วางแผนต้นเดือนแล้วไปกลางเดือนนะคะ
เขาวางแผนกันบางคนตั้งแต่ปีที่แล้วก็มี
เพราะบางคนกว่าจะลางานยาวได้ทีมันไม่ง่ายใช่ป่ะคะ
เขาก็วางแผนกันล่วงหน้าซื้อตัวจองโรงแรมอะไรกันไปหมดแล้ว
มันไม่ทันแต่เขาบอกอำนวยความสะดวกให้นะ
สำหรับการเดินทางเขาจะเปิดมอเตอร์เวย์เส้นสีคิ้ว
ปากช่องศรีคิ้วเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีการยกเว้นจัดเก็บค่าธรรมเนียม
เราไม่รู้ไม่ได้แล้วนะ เขาโปรโมทกันมาตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ดังนั้นต้องรู้แล้วตอนนี้ ถูกต้องคือเวลา
เดี๋ยวกลับมากันต่อ
นานทีเห็นบอยจะเปิดตัวกับแฟนสักทีหนึ่งเนาะแต่

แต่ก็คือไม่พูดถ้าใครถามเรื่องแฟนมันก็จะเลี่ยง
ลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงอืมใช่ป่ะ

ไม่ต้องรอลุ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ทุกคนก็เลยเข้าใจว่า

ทำไมเขาถึงยังไม่เรียกว่าแฟนนะคะพี่ ก็พลอยเคยเรียกใครว่าแฟนบ้างอะ
เอาเหรอเหรอบ อยเคยเรียกใครว่าแฟนบ้างล่ะ
ไล่มาสิรู้จักมาเป็นสิบสิบปีอะ อะไล่มาให้ดูเดี๋ยว
ตอนแรกมีนางมีข่าวมาตั้งแต่โอ้โห นางมีข่าวเยอะมากนะ
แต่นางก็บอกว่านางก็ไม่เคยเรียกใครว่าแฟนก็ไม่รู้เพราะอะไร
อันนี้เขาก็ตอบว่าตอนนี้ยังไม่ได้เรียกว่าแฟนอีก ใช่ไหมล่ะก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ได้
กักสถานะนะเพราะในความเป็นจริงเราก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันอีบอย อีบ้า เดี๋ยวนะในความเป็น ใช้คำว่าในความเป็นจริงเรายังไม่ได้เป็นแฟน เออแล้วลงแล้วลงรูปในไอจีต่างๆ แล้วเราก็ไม่ ได้ซีเรียสกันตรงนั้นปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติให้เป็นไปตามที่อีบอยอายุสามสิบกว่าแล้ว
ถามว่ากดดันหรืออึดอัดไหม ก็ไม่ได้กดดันแค่อยากให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่า ไปฟังความแอปของบอยปกรณ์ฮะ ครั้งนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นชุดโชว์ของ
ได้ตรงกันแล้วก็ได้ออกมาทำงานด้วยกัน
เป็นคนที่เต็มที่กับทุกอย่างที่ทำอยู่แล้ว

ก็รู้สึกว่าเออคุณก็แบบใส่ใส่ใจเราดี
แต่ถามว่าคำว่าคลั่งรักของแต่ละคนมันก็อาจจะเลเวลไม่เท่ากัน
พี่บอยก็หวานหวานนะคะก็เป็นคนหวานประมาณหวานกว่าที่ที่คิด
คือหลายคนก็อาจจะนึกว่าแบบเอ๊ะเราสองคนแบบว่ากั๊กหรือเปล่า

พูดกันบ้างแต่ก็คือไม่ได้พูดกันจริงจังมาก
เหมือนเราก็ไม่ได้ไป ซีเรียสหรือไป โฟกัสมากอะไรอย่างเงี้ย จริงจังกับstatus
ก็ปล่อยให้เป็นไปตามเวลาเป็นไปตามธรรมชาติ
เขาเป็นคนที่จะทำอะไรเขาจะทำให้สุดอะไรอย่างนี้

อีกวันหนึ่งเขาจะมาคุยด้วยแบบเยอะขึ้นมากกว่า
จะได้เห็นมุมแบบอ้อนๆของพี่บอยมากขึ้น อืม

วันนั้นไปงานด้วยกันกับคุณพี่บอยเนี่ยเขาก็ตอบชัดเจนของเขา
แต่แค่อาจจะไม่ได้พูดว่าต้องเป็นอะไร

อันนี้ไม่ปกตินางก็จะไม่ตอบสถานะกับใครอะ

ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วก่อนอันนี้เขามีแฟนไหมอะไรอย่างนี้

บอกเลยว่าน้องมิลลิดานุภาเนี่ยนะคะ

ไม่ใช่แค่เขาอย่างเดียวนะแฟนคลับที่เห็นว่าแจ็คสันเนี่ย
ไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ใต้ภาพของมิลลิว่า Hi มิลลิ

กดติดตามด้วยเนี่ยโอ้โหมิลลิถึงขั้นสติแตกแบบไม่ไหวนะคะ
รู้เลยว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากจริง

บาโมแกพี่แจ็คสันอะไรอย่างเงี้ย
สติแตกไม่ไหวต้องใช้คำนี้เลยทีเดียว

ทักชื่ออย่างนี้แค่นี้ก็กรี๊ดแล้วแล้วกดไลค์แล้วกดติดตาม

กรี๊ดไว้ก่อนนี่นะคะ นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้มีความกราดเกรี้ยวของไฮโซชาวรัสเซีย
ประท้วงชาแนลค่ะคือชาแนลเนี่ยเขาออกมา
คือตอนนี้มีหลายช่องทางหลายวิธีในการที่จะคว่ำบาดรัสเซีย
กรณีที่สู้รบกันกับยูเครนใช่ไหมคะล่าสุดเขาบอกว่าตอนนี้เหล่าไฮโซคนดังชาวรัสเซียหลายคนประท้วงชาแนลหลังจากที่ถูกปฏิเสธ
ไม่ยอมขายของให้เขาประท้วงกันไหมคะกรีดกระเป๋าโชว์เลยค่ะตัดกระเป๋าโชว์เลยค่ะ
แนลตอนนี้ราคาขึ้นเอาขึ้นเอาแทบจะแบบทุกหกเดือนเลยอะ ใช่
คือตอนนี้ทะลุไปไม่รู้กี่แสนแล้วเขาบอกว่าตัดเลยเอาสิไม่ซื้อไอ้ไม่ขายให้ใช่ไหมนี่ลองดูลองดู
ถ้าไม่ขายฉันก็ตัดจ้ะนี่ มีเสียงไหมมีเสียงไหม ไปตัดทำไม
คือสหภาพยุโรปเขาบอกนะคะว่าห้ามขายสินค้าฟุ่มเฟือยให้กับชาวโอ้โหรัสเซีย
ซึ่งก็เนี่ยหลาย โอ้โหใบนี้ใบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ถ้าเป็นรุ่นแบบคลาสสิกนี่คือแบบบางอันไปสองสามแล้วถ้าคนตามอะ
คือมีกลัวกรีดอะกำลังดูอยู่ว่าใน บอกว่าตัดนะตัดไหมแองจี้
เขามีอาวุธกันไกลไงกันไกลวางอยู่ข้างบนใช่ป่ะเอ๊ะหรือสาย

โอ้โห

โอ้เราเสียดายมากคุณ
บ้าบอนี่เคยเห็นเหมือนที่เขาทำเค้กให้เหมือนกระเป๋าแล้วตัดป่ะคะ

หนึ่งในนั้นนะมีนางแบบคนดังวิคโตเรียบอนย่าค่ะ

แล้วก็ติดแฮชแท็ก bye bye Chanel ถ้าชาแนลไม่เคารพลูกค้า

บายบายชาแนล ไม่จริงจริงจริง แต่แบรนด์อื่นยังไม่มีใครกล้าถูกต้องมาที่

โอ้เห็นแล้วเราก็เสียดายเนอะ
เขาแบบคือตอนแรกคนก็ทักกันนะว่า

แบบเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ใน

เพราะว่าคนแรกที่ตัดเมื่อกี้คือวิคโตเรียบรอนยา
ก็คือคนแรกที่ใส่เสื้อสีแดงเมื่อกี้เนี้ย

ไม่เฉยนะพี่เราซื้อเราบางทีเราเก็บตังค์ซื้ออะเนาะ

แต่อย่างพวกเราโอ้โหกว่าจะได้แต่ละใบ
อันกันไกลตัดกิ่งคือโหดเยี่ยมมากจริงนะคะ
เอาไปพักทำใจสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
หลายคนเดินทางกลับต่างจังหวัดนะฮะ
ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดีภาพ

จริงแค่โควิดก็น่ากลัวแล้ว
ยังมาเมาแล้วขับตายอีกก็ไม่ไหวเนอะ

ให้ความสุขเป็นความเศร้านะเรา

วันจันทร์เรายังเจอกันสดอยู่นะคะ
ไปกันก่อนแล้วครับสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
ก็ได้แล้วก็ได้